ยังไม่จุใจนะครับเรามีให้ดูต่อ

ถ้าไปเชียงใหม่ไม่ไปวัดนี้เนี่ย

ที่เชียงใหม่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่คึกคักมากนัก

ยังกังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
นะครับก็เลยมีคนมาขอโชคขอลาบ

ไอ้ไข่ทั้งหกบางตาทีเดียวล่ะนะ

แมงสี่หูห้าตา

แล้วจุดที่นักเสี่ยงโชคชื่นชอบกันเป็นพิเศษ

ใครไปก็ต้องไปแวะส่องหาเลขกันหน่อย
เพื่อจะหาเลขไปเสี่ยงโชคล่ะนะครับ

คุณผู้ชมต้องดูเอาเอง
ครับ ค่ะเผื่อจะโดนใจใครนะคะ

คนที่เขาจะมีโชคเขาอาจจะดูชัด
เอาเหรอ เอ๊ะหมายความว่า ใช่ แล้วแต่ก็แต่ละคนไม่เหมือน
วัลใหญ่ อมเพียงค่ะสาธุสาธุนะคะเอาไปที่วัดสันมะเกียง
แล้วหลายคนต้องเดินทางต่อมาที่วัดนี้แน่นอนนะคะ
วัดใหม่ท่าอิ อยู่ อำเภอเมืองเชียงใหม่เหมือนกันคือชาวบ้านเนี่ยนะคะ อ่า ใช่
เขาทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปหล่อไอ้ไข่ลูกแม่อี
พร้อมขอเลขเด็ดด้วยนะคะด้วยการล้วงไข่ในบาทสีทอง
แล้วก็สองก้านทูบด้วยค่ะเป็นเลขก้านทูบ
เลขอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูเอาเองละกันนะคะ
มีแผงของคุณยายนะคะที่เป็นเจ้าของรกแมวปิดทองคำเนี่ย

คนที่ไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงนี้นะเขาบอกเลยนะมัก

แล้วก็ถือเป็นบริการเสริมนะคะสำหรับลูกค้าของแผงคุณยายด้วยนะคะ

ใช่ให้กับลูกค้าเนี่ยลูกอย่างนี้ค่ะ

เอาไปต่อกันที่วัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบค่ะ

สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
ก็ถือว่าถ้าอยากจะได้โชคได้ลาบ

ส่วนเลขในงวดนี้นะคะมาจากก้านทูบเสียงทาย
เห็นได้ชัดเลยว่าตัวเลข
แบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ

หลอดดูดน้ำในขวดน้ำอัดลม
มีคนนำมาแก้บนปั้นรูปปั้นไอ้ไข่
ดูคล้ายมีรอยคราบน้ำอยู่บนหลอด
ลักษณะคือเหมือนมีใครมาดูดน้ำ

คุณผู้ชมเห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้ก็

ส่วนที่วัดอุทุมพนาราม

วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขก

ชาวบ้านเขาไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันตลอดทั้งวันนะครับ
โดยเฉพาะที่รูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ซึ่งทางวัดเนี่ยคือเดิมเขามีเขามีวิธีการการขอ

ถ้าใครจะไปกระซิบนี่ไปกระซิบแทนนะ
ต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ

ชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขกันในอ่างน้ำมนต์นะครับ

ตัวเลขที่ชาวบ้านเขาเห็นกันจะมีเลขอะไรบ้าง
ผมพูดอะไม่ไม่ดีหรอกนี่ไปฟังชาวบ้านเขาพูดดีกว่า
ตรงไหนเลขเจ็ดชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมเลขเจ็ด อืมเจ็ด เออตรงนี้มองเห็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดกับเลขสิบเลยนะฝั่งนี้เลขสิบไทยเนี่ย ใช่ไหมเลขสิบไทยเจ็ดหนึ่งศูนย์ อืม ใช่ จ้ะ เราเห็นเป็นเจ็ดเก้านะ จะอาราบิกจะไทยก็ผสมกัน
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภรูปหล่อไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขกด้วยนะครับ
หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ากุมารเก๊กหล่อ

นายสุรพันธ์พันธนพัฒน์ท่านอายุสี่สิบห้าปี
เอาประทัดมาสองหมื่นนัดเลยไปจุดแก้บนพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีด้วย
แล้วก็โชว์เลขปลายประทัดซะด้วยนะฮะ
เดี๋ยวพี่เขาจะมีมีให้ดูไหมเลขนี่เลขปลายประทัดของพี่เขา

ไม่ให้ขัดตอนไม่ให้ขัดตอนไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

คือนำข้าวสารร้อยถุงไข่ไก่สดร้อยแผง
น้ำดื่มร้อยโหลไปถวายไปแก้บน
พระเงินพระทองหรือว่าหลวงพ่อรวย

คือเจ้าตัวเนี่ยเขาเล่าว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าเนี่ย
หมายเลขแปดสี่ห้าศูนย์เจ็ดสองเนี่ยมาห้าใบ
เมื่องวดที่ผ่านมาได้เงินมาหนึ่งแสนบาท
ก็เลยมาแก้บนบอกอีกค่ะว่าก่อนหน้านี้

ก็ถูกลอตเตอรี่เหมือนกันรางวัลที่สอง สองใบ

งวดนี้ก็เลยเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีโชคอีกแน่

ไปซื้อลอตเตอรี่สามสิบกว่าใบเนี่ย

เมื่อกี้เมื่อกี้ดาวตาลุกอีกแล้วตอนสี่แสน
โอ้โห อยากไปแก้บนแบบนี้มั่งจังอะ อ้าว

ไปอีกหนึ่งที่ที่ฮิตไม่แพ้กัน

อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เออนี่เขาคึกคักตลอดเวลานะคะ
ทั้งชาวบ้านนักเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แต่ช่วงนี้นะคะถ้าใครไปขอโชคขอลาบ
จะได้ฟรีมาด้วยไม่ใช่โชคลาภอย่างเดียว

ที่นี่เขาแจกนะคะให้กับคนที่ไปทำบุญนะคะ
นักเสี่ยงโชคนอกจากได้ฟ้าทลายโจรปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะ
เอาไปกินสร้างภูมิป้องกันโควิดสิบเก้า
แวะสักนิดนึงอ่างน้ำมนต์ค่ะ
อ่างน้ำมนต์เขาจะมีตัวเลขโสรสสรตะอยู่หกตัว
จับกลุ่มชัดเจนสีแดงวับแบบนี้
คุณผู้ชมมีหกตัวล่ะค่ะอืม
คุณผู้ชมครับเราปิดท้ายกันไปดู
บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่งวดนี้กันหน่อย
ที่หน้าธนาคารกรุงไทยเขตเทศบาลเมืองชายนาฏเมื่อวานนี้
ทำไมมันคนน้อยอย่างนี้ บางตานะ
บางตาครับคุณผู้ชมครับคือสลากแต่ละ
เจ้าเนี่ยเห็นไหมเหลือเต็มเลยสักเกินครึ่งแผงอะ
เพราะว่าช่วงโควิดสิบเก้าคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็รัดเข็มขัดกัน
คือซื้อก็ซื้อกันคนละ ฉบับ
สองฉบับพอได้ลุ้นแล้วก็พอก่อน
เก็บตังค์ไว้กินก่อน เออนะ ค่ะ
โดยงวดนี้นะกระแสเลขดังผมไม่ได้ใบ้เลขนะ

มีเลขหกแปด หกแล้วก็ เลขหกเลขสองเลขแปดเขาบอกเป็นเลขมงคลนะฮะ

กลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคเอามาแชร์ต่อๆกัน
เขาบอกว่าเลขแม่น้ำหนึ่งเป็นเลขแปดศูนย์
แล้วก็นู่นข้ามไปเลขเรือดำน้ำอินโดนีเซียนู่น เออ สี่ศูนย์ โอ้โห โอ้โห
และเลขวันสถาปนาพระหลักเมืองอะไรอะเลขสอง

หางประทัดจุดเฉลิมฉลองพุทธโสธร

ว่าเป็นข้อมูลที่ ที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเขาเก็บรวบรวมมานะ ค่ะ ค่ะ

ก็ได้เห็นเลขกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ที่มั่นใจว่าหลายคนจะถูกรางวัลกันไปคน